หน้านี้นะครับช่วงปลูกข้าวนะครับปลูกประมาณวันแม่นะครับ
ประมาณสิบสองสิบหาช่วงนี้เขาปลูกข้าวกัน
เสร็จปั๊บนะครับช่วงเวลานี้นะครับข้าวเหนียวนะครับ
ออกรวงนะครับสีเริ่มเขียวนะครับ

ข้าวเม่าครับผม ข้าวเม่านี่แหละฮะ อ๋อนี่ใช่ไหม
ที่เห็นอยู่นี่แหละครับเป็นข้าวเม่านะครับ
ที่จังหวัดสุรินครับหมู่บ้านนี้ชื่อว่าหมู่บ้านข้าวเม่า
เขาทำข้าวเม่าขายนะครับอยู่ที่บ้านนาทึ่งตำบลแตน
อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์เป็นที่รู้จักกันในชื่อว่าหมู่บ้านข้าวเม่า
เพราะชาวบ้านแถบนั้นนะครับทุกครัวเรือนปลูกข้าวเหนียว
แล้วนำมาทำข้าวเม่าขายสร้างรายได้เสริมให้ครอบครัว
ได้หลายหมื่นบาทเลยทีเดียวครับ ชาวนาเล็กจะเกี่ยวข้าวเหนียว
ที่ออกรวงในระยะแรกครับระยะน้ำนมเปลือกยังสีเขียวอมเหลืองนะครับ
ก็จะเห็นเป็นสีเขียวแบบเมื่อกี้ใช่ไหมฮะ ใช่ครับผมนี่แหละครับ
เห็นอยู่นั่นแหละครับกำลังเกี่ยวไปเรื่อยๆเกี่ยวนั้นนะครับ
คือมียอดข้าวด้วยนะครับผมมีข้าวอยู่ในรวงเห็นไหมครับ
เห็นรวงข้าวไหมครับนั่นแหละครับเป็นแบบนี้แหละฮะ
เขียวอ่อนหน่อยนะ ใช่กระเทาะกระเทาะเสร็จนะครับ
แล้วก็เอาไปตีตีตีนะครับโดยการนวดนวดนะครับ
นวดด้วยมือนะครับ บ้านผมเรียกว่าฟาดด้วยนวดนะครับ
เครื่องนวดข้าวจะมีอุปกรณ์ไม้ไผ่แบบนี้ เสร็จปั๊บครับ ครับ
ข้าวก็หล่นออกมาเป็นรวงเป็นรวงเสร็จปั๊บก็สาวสาวขึ้นมา
ใส่ในตะก้าตะก้าเสร็จปั๊บครับเอาไปทอดเอาไปทอดแบบนี้แหละครับ
คั่วคั่วคั่ว เสร็จปั๊บครับรอสักครู่เพื่ออะไร อ่าฮะ
เพื่อให้ข้าวแห้งนะฮะข้าวเม่าแห้งเนี่ยครับ
เอาไปใส่กระด้งเทใส่ไปเทใส่ไปเสร็จปั๊บข้าวนะครับที่ลงกระทะคั่วอยู่นะครับ
ลงไปต่อคกกระเดืองแถวอีสานเรียกว่าคกมอง เอาไปตำนะฮะ
ใช่ที่ตำที่ขัดอยู่นั่นนะเพราะว่าข้าวมันยังเหนียวอยู่นะฮะ
ข้าวเหนียวมากเลยต้องใช้ไม้ขัดลงไปเสร็จปั๊บที่ใส่ใน
กระติบข้าวเพื่ออะไรรู้ไหมครับ ข้าวเนี่ยครับถ้าเจออากาศเยอะๆนะครับ ครับ
ข้าวมันจะแห้งเขาแล้วก็ข้าวข้าวเม่านะครับ
กินแห้งก็จะเหมือนข้าวสารทั่วไป เขาเลยต้องอยู่ในแบบข้าวนุ่มๆ ครับ ค่ะ
ข้าวนุ่มจะมีราคามาก ใช่ครับผม ไม่ให้มันแห้งเกิน
ห่อใบตองก็จะหอมไปด้วยผสมผสานเสร็จปั๊บราคาดีทีเดียวนะครับ
ครับ ห่อใบตองขายแบบนี้นะครับขีดหนึ่งนะไม่ใช่ห่อละสองขีด
ขายห่อละยี่สิบบาทกิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาทเลยทีเดียว
ก็ขีดละสิบบาทนะนะ ใช่แล้วครับการห่อข้าวเม่าด้วยใบตอง
ต้องห่อด้วยความรวดเร็วเพราะถ้าทิ้งไว้นานข้าวเม่าจะแข็ง
ครับ นะฮะและข้าวเม่าต้องห่อด้วยใบตองคงความหอมนุ่ม ชุ่มชื้นของข้าวข้าวเม่านะครับ
ดีกว่าถุงพลาสติกด้วยเขาเรียกว่าการที่มีถุงพลาสติกเยอะก็ไม่ดีอยู่แล้วนะครับ
นี่ครับเป็นการช่วย ลดโลกร้อนด้วยนะครับ ส่วนเมื่อกี้ครกกระเดื่องเขามีกลไกด้วยนะ
นี่จะเล่าให้ฟังว่าทำข้าวเม่าเนี่ยที่ชาวบ้านเขาทำมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายาย
คือจากครกกระเดืองเท้าเหยียบแรงงานคนเนี่ยเขาพัฒนาไงมาเป็นครกกระเดืองมอเตอร์ไฟฟ้า
เบาแรง ได้เยอะเลยนะ ใช่ครับถูกต้องแล้วตอนนี้เนี่ยนะเขาก็มีรายได้เอาง่ายๆแค่ขายข้าวเม่าเดือนนึงเนี่ยกลางเดือนนี้ไปจนถึงกลางเดือนหน้าเนี่ยรายได้ประมาณ เจ็ดหมื่น ถึง แปดหมื่น บาทนะคะ ไม่น้อยเลยนะ ครับโอ้โ ฮ ครับ
สำหรับข้าวเม่าเนี่ยลูกค้าก็ซื้อไปทำพวกข้าวเม่าทรงเครื่องใส่มะพร้าวขูดหน่อยใส่น้ำตาลทรายหน่อยใส่เกลือคลุกเขา

ข้าวเม่าเนี่ยนะครับเขาต้องใช้ข้าวดอนะครับ
หรือว่าประมาณว่าเข้ากขอสิบห้า
ข้าวนี้เป็นข้าวเบาเป็นอายุสั้น
แล้วจะมีข้าวเนี่ยหลายหลายชนิดนะครับ ประเทศไทยนะครับ
ตั้งแต่กขหนึ่งยันกขสิบสอง

แต่อยากกินนะ หิวเนอะหอม
เด็กรุ่นใหม่ไม่รู้ยังเคยกินกันอยู่หรือเปล่า

จะไปหาซื้อตามตลงตลาดบางที่มันก็ไม่มี
เอางี้แล้วกันผมไปอีสานหรือว่าไปต่างจังหวัด

ยกมือขอบคุณไว้ก่อนเลยครับ แข็ง รอ

ได้กินแน่นอนนะครับทั้งสองท่านนะครับ